นี่คุณผู้ชมทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป

หงายท้องอย่างนี้เหรอ รถพลิกคว่ำอยู่ดอมเชื่อป่ะ
พลเมืองดีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปช่วยคนที่ติดอยู่ในรถออกมา
ปรากฏว่าไอ้คนที่ช่วยออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาหนีไปเลย
เอาหนีทำไมอะ เอ้าก็นี่มาขโมยมอเตอร์ไซค์
แล้วหนีไปเลยทั้งที่เพิ่งจะไปช่วยออกมาแท้
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกค่ะ
ตรงถนนสามศูนย์สี่ปากทางเข้าโรงเรียนเบนจมราชรังสฤษดิ์สองนะคะ
อยู่ที่ฉะเชิงเซารถสีแดงหงายท้องล้อชี้ฟ้า
เขาไปชนฟุตป่าชนเสาไฟฟ้า
มันพลิกคว่ำด้านหน้าพังกระจกแตกกันชนหลุดขนาดนี้
คนขับรถเป็นผู้ชายนะอยู่ในรถ
แล้วพลเมืองดีเนี่ยคือคุณชนทิชา
บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเธอทะเบียน แปดหกสามห้า ฉะเชิงเทราค่ะ

ไปช่วยดึงผู้ชายออกมาจากรถก่อน
ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นก็ดึงตัวคนขับเก๋งออกมา

ท่าทางผู้ชายที่ขับเก๋งคงเมา

จังหวะนั้นน่ะผู้ชายที่เขาขับเก๋งคันนี้มา
ลุกขึ้นเดินไปไปในซอยที่มอเตอร์ไซค์ของคุณชนทิชา

แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ของคุณชนนิชาหนีไปเลย

บ้านอยู่ในซอยนี้แหละคงจะคงจะเมาหนักอะ
มอเตอร์ไซค์ของคุณชนนิชาพลเมืองดีคงจะโดนขี่ออกไป

นายอนิรุธคนนี้เอาตัวไปสอบปากคำ

พลเมืองดีอุตส่าห์ช่วยมาแท้จากอุบัติเหตุ
ดันมาขโมยมอเตอร์ไซค์เข้าไปเฉยเลยค่ะ